ใกล้กับที่โรงพักนะคะ ที่สนบางชันครับ

ศพผู้ชายเนี่ยอายุน่าจะสักประมาณยี่สิบกว่าปีเนี่ยนะคะ
ซึ่งใส่เสื้อเชิดลายเสื้อเชิดลายสก๊อตสีเลือดหมูค่ะ

จากการตรวจสอบเนี่ยทราบชื่อนี่คือนายสันเสริญมั่นอายุยี่สิบสามปีนะ
ลักษณะคือเขานั่งพิงเสาอะไรอยู่นะ
นั่งแบบหงายค่ะคุณผู้ชมใช่แล้วไปดูใกล้ๆเนี่ยก็มีข้าวกล่อง
ที่กินไปละสักสองสามคำวางอยู่ข้างๆด้วยเจอแบงค์ยี่สิบสองใบ
แล้วก็เหมือนกับเศษของแบงค์ที่โดนฉีกนะคะ
รวมถึงขวดน้ำดื่มที่ยังไม่ได้เปิดฝาตกอยู่ที่พื้น
เจ้าหน้าที่ก็ต้องกันเอาไว้ก่อนค่ะไม่ให้ใครเข้าไปใกล้
แล้วจากการสอบถามอะรู้ว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
ตัวของนายสันเสริญเนี่ยไปทำลายของในร้านค้า
อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลนพรัชนะคะ
แล้วก็เอาตัวมาสงบสติอารมณ์ที่สอนออ้าวเอาไป
สันเสริญน้ำดื่มเอาไปเข้ากล่องแล้วจู่ๆเมื่อเช้ามืดมา
เจอเป็นศพอยู่ที่ศาลาข้างสอนอตอนตีห้าครึ่งทีนี้คุณ
คุณผู้ชมพอตรวจสอบเนี่ยนะย้อนไปวันที่สิบเจ็ดกันยาสอง
ทุ่มนายสันเสริญเนี่ยเขาไปไปเหมือนกับทำร้าย ผู้หญิงอะครับ
ตรงปากซอยรามคำแหงร้อยห้าสิบห้าคือไปบีบคอเขาแล้ว
ฝั่งผู้หญิงก็เลยไปแจ้งความสุดท้ายผู้หญิงนะไม่เอาเรื่อง
เพราะว่าเห็นว่าเอ้ยเนี่ยไม่รู้ว่าคนที่มาบีบคอเนี่ยไป
เมาหรือเปล่าหรือมีอาการทางประสาทหรือเปล่าผู้หญิงเขาก็เลย
ไม่เอาเรื่องตำรวจก็เอาไปสงบสติอารมณ์ที่ห้องขังของสอนอ
แล้วก็ปล่อยตัวไปทีนี้มันก็เลยกลายมาเป็นเหตุการณ์ที่มัน
เกิดขึ้นทั้งไปบีบคอผู้หญิงทั้งไปทำลายข้าวของในร้าน
คะใกล้แยกโรงพยาบาลนพรัตน์ค่ะ ถามผู้กำกับที่สนบางชันผู้กำกับ
บอกแบบนี้ มีคนมาแจ้งเมื่อวานตอนเย็นว่ามีผู้ชายเนี่ยมา
อารวาสมาทำลายข้าวของพอสายสืบทราบสายตรวจทราบก็เลยไป
ระงับเหตุเห็นว่าอ้าวอยู่ใกล้ใกล้แถวนี้ตอนที่ไปจับกลุ่มตัว
มาเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้ขัดขืนอะไรนะ ขึ้นรถมากับครับ
เจ้าหน้าที่เลยแล้วไม่ได้มีการเอาตัวไปอยู่ที่ห้องคุมขัง
ไงช่วงเที่ยงคืนเจ้าหน้าที่เขายังมาคุยกับผู้ชายคน
นี้ก็ยัง ปกติอยู่เลยแล้ว มาเป็นศพช่วงเช้ามืดทีนี้เดี๋ยวอะฮะครับ
ต้องส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะหาสาเหตุการ
เสียชีวิต แล้วก็ประสานญาติให้มารับศพประกอบพิธีตามศาสนา